ปิดเทอมค่ะวิถีซุปตาตัวน้อยนะคะ
จะเที่ยวชิลแบบคนธรรมดาปกติก็ไม่ใช่ค่ะ
ล่าสุดนะคะเราได้รวบรวมสามครอบครัวค่ะ
เริ่มกันที่ครอบครัวแรกนะคะนี่ไงเจ๊ปีบังเป่า
เจ๊เป่าบางพลีเจ๊เป่าบางพลี

นะคะก็ไปเที่ยวที่เกาหลีค่ะคุณผู้ชม

ใช่นะคะก็โหแฟชั่นนิสต้ากันสุดคุณผู้ชมชุดอย่างที่เห็นนะคะ
เต็มที่นะคะไม่แพ้ซุปตารุ่นใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะ
คุณแม่กุ๊บกิ๊บนะคะถือโอกาสไปทุบหน้าได้จมูกใหม่
ทรงอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม ทรงศรีริต้าเจนเซ่นค่ะคุณผู้ชมคล้าย

ฝากครอบครัวสุดน่ารักภูลีแอนนะคะและน้องลิชาค่ะ

ถ่ายรูปสามคนพ่อแม่ลูกในโมเมนต์สุดอบอุ่นนะคะ
วดลงไอจีแบบรัวนะคะ

ครอบครัวแชร์ข่าวสาวซองของเราน้องปีใหม่ค่ะ
ของลูกสาวสุดห่วงของแม่แอฟ

ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าควงกันไปละลา
ตามภาษาแม่ลูกไกลถึงแดนประดิบนะคะ

คุณแม่ต้องอัพคลิปอวดสเต็ปนะคะ
ละลาของลูก โตน้องปีใหม่ก็ยิ่งสวยนะ

น้องก็ตื่นตาตื่นใจนะคะไปกับอันนี้เพื่อนของคุณแอฟ

ก็ถือว่าเป็นการปิดเทอมอยู่ช่วงนี้นะคะ
ส่วนแฟนบันเทิงไทยรัฐนะคะ